เอาล่ะคุณผู้ชมครับ งานบั้งไฟพญานาคจังหวัดหนองคาย
ปีนี้มีนะปีนี้มีนะแต่ว่าใครจะไปเที่ยวนะครับ
วัคซีนต้อง สองเข็มฮะ เอาคุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เราจะเอาภาพปีก่อนมาให้ดูนะครับให้ยั่วกันก่อน
เป็นพิธีบวงสวงในเทศกาลบุญบ้างไฟพญานาคออกพรรษา
รวมทั้งภาพบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวแห่ไปชมบ้างไฟพญานาค
ที่ริมโขงเมืองหนองคายแต่สำหรับปีนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจัดงานเทศกาลออกพรรษาบ้างไฟพญานาคโดยพิจารณานะครับ
เบื้องต้นจะจัดกิจกรรมในห้าอำเภอครับคุณผู้ชมครับอำเภอสังคม
อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้โดยวันออกพรรษาปีนี้นะครับตรงกับวันที่
ตุลาคมครับอำเภอโพนพิสัยกำหนดจะจัดให้มีพิธีบวงสวงบูชาพญานาคที่มีอาแมนดาออบดัมนะครับ
มาร่วมกิจกรรมรำบวงสวงกับนางรำห้าร้อยคน
ซึ่งนางรำทุกคนนะครับจะสวมหน้ากากอนามัย
แล้วจะมีการลอยเรือไฟนะครับแล้วก็จัดจุดชมบ้างไฟพญานาค
โดยจะเน้นมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
อนุญาตเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
แล้วจะจัดจุดคัดกรองนะครับ
คือจะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้างานด้วย
ใครสนใจเตรียมตัวให้พร้อมครับ บั้งไฟพญานาคครับ ครับ

บั้งไฟพญานาคก็มีเหมือนกันแต่ต้องฉีด สองโดส สองเข็มไปอย่างน้อยนะฮะสองเข็ม